สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

เยอะ เยอะนะเราอะเราอะเยอะมาก
เมื่อวานนี้นะแหม เนี่ยนี่กับคนวันก่อน
เรียมเมื่อวาน คุณแม่ดูข่าวใส่ไข่อยู่บ้านเหรอคะ

เล่นโยคะไปดูไปจะอ้าวเมากูอีกเมา
เดี๋ยวก่อนผมถามก่อนทำไมถึงต้องออกมาเต้น
เอางี้ ฉันเล่าได้ไหม

ฉันเห็นเนี่ยนะ อะไรนะ TikTok ใช่ ไม่ได้เปิดใหม่

พี่สองคนจะเถียงกันพี่ต้องเปิดไมค์ด้วยนะ
เดี๋ยวเถียงไม่ได้คุณผู้ชมไม่ได้ยินกับเราอย่างนี้ไม่ได้นะ

ฉันจะไปรู้ได้ยังไง อะโอเค อ่าอ่าอ่าโอเค อะไรเล่า

พี่ม้าเขาเต้นออกโซเชียลสองชุด
ก่อนที่จะเต้นออกโซเชียลฉันด่าเธอก่อน
ว่าเธอมีสิทธิ์อะไรที่จะมาว่าฉัน
ว่าแบบว่าอะไรนะอะไรอาหารค่ำนะ

คืออย่างนี้เพื่อนเนี่ยก็สงสารเพื่อน

เราเป็นไอเดียเราเองบอกว่าเธอทำแบบถูกกันแล้วกัน

ฉันก็เลยเออแทนที่จะเป็นเจนค่ะก็เป็นออนค่ะออนค่ะ
ก็วันที่หนึ่งใช่ไหมพอวันที่สองนางก็ทำชุด

ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเรื่องลิขสิทธิ์เดี๋ยวเล่า
เพราะวันที่สองเนี่ยดิฉันก็ ทำ ลาลาลาลาใช่ไหม
เป็นอีกเซตที่สอง พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีคนส่งข้าวแช่มา
ฉันก็เลยลำยามลมพัดหวนใช่ไหมลาวความหอม
นั่นแหละเออก็ลำละครดีกว่าใส่บินโตมาอะไรอย่างเงี้ย
เออฉันก็แบบว่าเต้นหางเครื่องไหม
น้องเห็นน้องดูแล้วก็เริ่มเยอะขึ้น
อ้าวบิยองเซ่ไหม อันนี้ก็เลยโดนลิขสิทธิ์เลยเออ ก็
ก็โดนลิขสิทธิ์ไป โดนโดน คนอื่นก็ไม่โดน มันมันมาบอก แล้ว ลิขสิทธิ์คือทำอะไรเขายังไง
ว่าของเธอมายุ่งกับลิขสิทธิ์ของฉันนะระวังนะเธอต้องลบออก
ก็บอกว่าอ้าวฉันดูตามอาหารนะ เพราะว่าสมมติ อืม

มาใช่ไหมเออฉันก็ทำเผ็ดร้อน เผ็ดเผ็ดเผ็ดเผ็ด เออเผ็ดเผ็ดเผ็ดเผ็ดหน่อย เออ คุณแองจี้หัวเราะอะไร คุณหัวเราะอะไร ไม่เดี๋ยวก่อนคุณหัวเราะอะไร เดี๋ยว เกี่ยวกับไหม คุณแม่ให้ทำหรือเปล่า ไม่ใช่ไหม ไม่ชอบตัวเผ็ดร้อนพริกเขียว พริกเขียวแล้วเธอรู้ไหมฉันเป็นคนไม่กินเผ็ดเลย

เป็นครัวซอง ฉันก็เอ๊ะครัวซองทำอะไรดีเนาะฉันก็ว่าเออก็ต้องฝรั่งเศสใช่ไหมก็ต้องเอาเซซิบองนะ มีรูปไหมมีรูปไหม
แล้วจะทำอะไรล่ะครีเอทอะไรเซซีบอง

เมดูพี่ม้า ดิ ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เพราะเป็นการ challenge ตัวเองเหมือนกันนะว่า สิ่งที่ดิฉันออกกำลังกายมาเนี่ยฉันแข็งแรงพอไหม โอ้ยฉันแข็งแรงจริงเออ เออ ยังเต้นไหว คุณแม่เต้น ไหว อืม เพราะปีนี้พี่อะไรแปดสิบแล้วใช่ไหม

หลังจากนั้นพอจบปั๊บฉันกินน้ำแบบว่า๑ขวดใหญ่

จะไปทำก็คิดดูกันนะว่าจะ ทำ อะไร เออเออ เอออะนะแต่ว่าทำทำช่วงกลางวันกลางวัน ช่วงหัวค่ำไม่ได้เหรอช่วงหัวค่ำ ไม่เดี๋ยว เพื่อนบ้านตกใจ อืม ไม่ได้ เขา ทานข้าวกันอิ่มๆอยู่ ไม่ไม่ใช่นะเพื่อนบ้านบอกว่าพอเห็นคลิปครัวซองแล้วเพื่อนบ้านบอกว่าลงมาวิ่งกันไหมครับ โอ้ย จริงเหรอ ลงไปวิ่งที่ไหน พี่อย่าลงนะเขาจะฆ่า วิ่งรอบคอนโด

ก็เลยใส่ชุดสีขาวเต้นนะ
คือเมื่อวานนี้ก็เป็นเรียกว่า Talk of the Town เหมือนกัน กรณีของทางท่านนายกประยุทธ์เนี่ยนะฮะท่านออกมาบอกว่า มีเงินจ่ายให้กับทางคนที่อยู่แรงงาน
เป็นนางงามนอกระบบนะฮะของคลังที่จะจ่ายให้เนี่ยนะครับแค่ ห้าพัน บาทก็คือแค่เดือนเดียว
อืมนะครับทีเนี้ยพอหลังจากนั้นก็เป็นโอ้โหคนก็พูดเยอะแยะมากมายว่าอ้าวแล้วยังไงล่ะทำไมทางเอ่อ
ท่านอุตมะซึ่งรัฐมนตรีท่านออกมาบอกแบบนี้
แค่เดือนเดียวล่าสุดเนี่ยนะฮะท่านบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นอย่าเข้าใจผิด จ่ายครบแน่สามเดือนนะฮะบอกไม่ได้เจตนาที่ทำให้หลายๆคนนั้นสับสนนะครับอะลอง อืม
ไปดูนะฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นก็เปิด
ปิดเผยนะครับกรณีของการแถลงข่าวเรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ในมาตรการเราไม่ทิ้งกันนะฮะคุณผู้ชมที่ระบุว่ามีเงินจ่ายได้เพียงหนึ่งเดือนที่เหลือจาก
การที่เหลือต้องรอนะฮะจากพรกรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทว่ามีการจ่ายเงินเยียวยาแน่นอนสาม
เดือนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็
ทำมาหากินได้ แต่ถ้าสถานการณ์เกินกว่านี้ก็ต้องหารือกันอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้ครับยังอยู่ระห
การหารือกรณีแรงงานประกันสังคมนะครับทั้งในแล้วก็นอกระบบด้วยรวมถึงกลุ่มงานอิสระ

ลกระทบเนี่ยมีทั้งมากแล้วก็น้อยแตกต่างกันไปซึ่งทางภาค
รัฐเองนะครับก็ต้องมีมาตรการในการคัดกรอง และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อยากให้ทุกคนนั้นร่วมมือร่วมใจกัน อย่างไรก็
บอกนะฮะที่ทำให้ทุกคนนั้นไม่มั่นใจนะครับซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกคนพยายามทำอย่างเต็มที่ทันใจบ้างไม่ทันใจบ้างแต่มันก็เป็นไปตาม
มาตรการที่ต้องระมัดระวังที่สุดเพราะการใช้เงินของ
นายธนวัฒน์พลวิชัยครับโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็เปิดเผยนะครับว่ายืนยันการพิจารณาเลื่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งนั้น
ทำตามระเบียบกฎหมายอย่างถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับ
ตามพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งในมาตราสิบสามนั้น
ได้ให้คณะกรรมการสลากกินแบ่งนั้นมีอำนาจหน้าที่ควบคุมดูแลกิจการ
และวางนโยบายของสำนักงาน ของสลากนะครับของกองสลากเนี่ย
ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ซึ่งการการที่จะเลื่อนออกสลากเป็นอำนาจ
ของบอร์ดตามพรบแน่นอนนะฮะโดยมีการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมอยู่แล้วนะครับ
ในการช่วยลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นสำคัญ เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ดังนั้นเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป อ่ารอนะออกเขาบอกเลื่อนไปออก สิบหก พฤษภา
ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่แน่เหมือนกันนะแล้วก็สำหรับกรณีของประกันสังคมนะครับ
ก็แน่นอนครับว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใครก็ตามแต่ที่รู้ตัวเองนะครับว่ามีผลกระทบ
จากโควิด สิบเก้า ก็คืออย่างเช่นกรณีที่ว่าร้านของคุณหรือบริษัทของคุณเองเนี่ย
ต้องพักงานนะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็คือรายได้เนี่ยคือไม่มีเนี่ย
คุณก็จำเป็นต้องไปลงทะเบียนนะครับเพื่อรอรับเงิน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
จากฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะคือนั่นหมายความต่อให้คุณมีเงินเดือน ห้าหมื่น บาท
ฐานก็ตีมาให้คุณเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่คุณจะได้แค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
ประมาณสักเก้าพันกว่าบาทนะครับอันนั้นคือต่อเดือนเขาจ่ายให้คุณสาม
เดี๋ยวเขาก็จัดการให้เลย
นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของคลัง

ซึ่งต้องมีหน้าที่ดูแลควบคุมเรื่องของประกันสังคมเนี่ย

แต่กำลัง จะ จ่าย กำลัง จะทำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องไปลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ต้องไปเช็คให้ดีๆนะฮะว่าตัวคุณเองเนี่ย ถูกต้องหรือเปล่า เข้าเกณฑ์หรือเปล่า
คือบางคนเนี่ยอาจจะไปลงเอาไว้ทั้งที่เองตัวเองอาจจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในประกันสังคม
หรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าฐานสองที่ไม่เหมือนกัน
เพราะอย่างการคังเนี่ยเขาเซ็ตจากศูนย์เลยเพราะเขาไม่ได้มีฐานข้อมูล
เขาต้องเริ่มระบบขึ้นมาใหม่เริ่มทำทำทำขึ้นมาแต่ประกันสังคมเนี่ยเขามีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
เพราะเวลาที่คุณจ่ายหรือว่าทางเจ้านายไปจ่ายเนี่ยเขาจะมีข้อมูลของคุณเลยว่าใครจ่ายมาอะไรยังไงบ้าง
มีการขาดจ่ายค้างจ่ายอะไรยังไงไหมต่างนานานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือเขาค่อนข้างชัดเจนว่า
จะไปลงอะไรที่มันมั่วไม่ได้ ค่ะ
วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของวงการภาพยนตร์
พวกภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์จริงต้องบอกว่าได้รับผลกระทบเยอะอย่าง
ที่เราเคยบอกไปว่าอย่างบางคนช่างแต่งหน้า ช่างไฟ สวัสดิการในกองละคร
ช่างทำผมอะไรอย่างนี้บางคนนะวันนี้คือกองละครหยุดถ่ายหมด
ดังนั้นก็อย่างที่บอกไปวันนี้เขามีมาตรการช่วยเหลือเยียวยา
ผู้ประกอบการทางด้านภาพยนตร์แล้วก็วิดิทัศน์ด้วยนะคะ

สำหรับคนที่แบบว่าได้เป็นรายวันอะไรแบบนี้นะคะ

ใช่ก็เป็นเกี่ยวกับของทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
ก็จะเป็นด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
ก็ทำให้มีผู้ป่วยสะสมและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
ส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการทางด้านภาพยนตร์แล้วก็วิดิทัศน์
ต้องประสบกับปัญหาในการดำเนินชีวิตต่าง

ในการถ่ายทำภาพยนตร์ละครโทรทัศน์
หรือแม้แต่รายการโทรทัศน์บางรายการด้วย
และโฆษณาเหมือนกันเกมแอนิเมชั่นตอนนี้
ดิจิทัลคอนเทนต์ต่างสูญเสียรายได้จากการดำเนินธุรกิจ

เพื่อเป็นการดูแลประชาชนและผู้ประกอบการที่เป็นเครือข่ายของกระทรวงวัฒนธรรม
ฝ่ายเลขานุการก็เลยมีความร่วมมือกับหน่วยงานของท่านพิจารณาอย่างนี้
สนุนส่งข้อความจำนวนรายชื่อของประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการที่อยู่ในเครือข่ายของหน่วยงานสมาคม
ก็ส่งไปยังฝ่ายเลขานุการทางปรายศนีย์เขาก็จะมีข้อมูลต่าง
แล้วก็มีการสำรวจสถานะในการช่วยเหลือมาตรการของรัฐบาลของประชาชน
แล้วก็ผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ ในเครือข่ายของหน่วยงานเกี่ยวกับโทรทัศน์แล้วก็ดิจิทัลต่างๆด้วย
ก็ต้องลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวก็จะได้ดูกันต่อไปว่าจะมีการช่วยเหลือและเยียวยายังไงได้บ้างนะคะ
แต่มีบางคนเขาบอกเขาไปลงทะเบียน ห้าพัน บาทอะไรนั่นน่ะ
แต่เขาก็แบบว่าคือนานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้จะเป็นเพราะว่าอะไร
คือเขาต้องเช็คดูใช่ไหมหรือว่ายังไง
คือมันต้องเช็คหลายอย่างด้วย
เขาต้องเช็คก่อนใช่ไหมว่าคุณใช่ไหมถูกต้องหรือเปล่าหรือ
ก็หลังจากมีกระแสออกมาตอนนั้นว่าแบบเฮ้ยทำไมคนที่ได้ห้าพันบาทเป็นคนที่แบบเอา
จริงคุณไม่ได้เดือดร้อนบางคนออกมาเขียนว่านี่ค่าโบท็อกฉันนู่นนี่นั่น
ณวันนี้ก็เลยจะต้องมีการตรวจสอบที่มากขึ้น
ใครที่ให้ข้อมูลเท็จก็ถือว่าคุณผิดด้วยนั่นเอง
ต้องใจเย็นไม่ใช่ว่าไม่ช่วยนะช่วย
แต่ต้องใจเย็น แล้วเห็นนายกก็บอกว่าก็กำลังจะไปกู้เงินอีกด้วยใช่ไหมต้องใช้เวลาแป๊บนึง
อีกล็อตที่ล็อตที่สองอะใช่ป่ะ
อัปเดตเรื่องของผู้ติดเชื้อในวันนี้กันบ้างนะคะ
ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกระทรวงสาธารณสุข
สำหรับวันนี้พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม ยี่สิบเก้า รายค่ะ
รวมยอดสะสมแล้วก็ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
เสียชีวิตเพิ่มในวันนี้สามรายด้วยกันนะคะ
รวมแล้วผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้เป็น สี่สิบหก ราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย
ผู้เสียชีวิตรายที่สี่สิบสี่เป็นชายชาวมาเลเซีย
ไม่มีโรคประจำตัวมีประวัติเสี่ยงคืน
ทัวร์ไปประเทศจอร์เจียวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีนาคม
ก่อนจะพบว่าลูกทัวร์ติดเชื้อ

วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ

และผลการตรวจหาเชื้อพบว่าเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ต่อมาอาการแย่ลงและ สิบสี่ เมษายนก็เสียชีวิตค่ะ
รายที่สี่สิบห้าเป็นหญิงไทยอายุสามสิบห้าปี
เป็นพนักงานบริษัทเป็นเบาหวาน

เริ่มป่วยเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคม
และได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ยี่สิบหก มีนาคม
พบว่ามีอาการปอดอักเสบติดเชื้อในกระแสเลือด
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจก่อนจะเสียชีวิตเมื่อสิบห้าเมษายน
รายที่สี่สิบหกเป็นชายไทยอายุสามสิบเจ็ดปี

เป็นความดันโลหิตสูงมีภาวะอ้วน
ประวัติเสี่ยงคือภรรยาของเขาเนี่ยทำงานในร้านอาหารย่านสุขุมวิทย์
หลังจากปิดร้านเนี่ยก็เดินทางกลับไปจังหวัดปราจีนบุรี
มีนาคมมีอาการไข้สูงทำซินอักเสบ
เข้ารับการรักษาที่คลินิกแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี
ระหว่างนั้นก็มีอาการแบบมากขึ้น
แล้วก็ได้รักษาที่คลินิกอีกประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง
แต่ว่าอาการยังไม่ดีขึ้น
จึงแนะนำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาล
เมษายนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ด้วยอาการไข้สูง สามสิบเก้าจุดหนึ่ง องศาหน้ามืดเลย

ผลการตรวจหาเชื้อก็พบว่า
ผู้ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตในวันที่สิบห้าเมษายน
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ ยี่สิบเก้า รายนั้นถือว่าเป็นกลุ่มสัมผัส
หรือว่าเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก่อนหน้าสิบสี่ราย
ไปสถานที่ชุมชนหนึ่งราย

และกลุ่มที่รอสอบสวนโรคอีกสิบรายค่ะ
นี่ก็เป็น สถานการณ์ นะส่วนมากที่เห็นคนที่เสียชีวิตนี่จะมีแบบว่าโรคประจำตัวทั้งนั้นเลย
ก็ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นส่วนมาก

ใช่ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านนะฮะ
ก็พยายามออกกำลังกายนะครับ
แล้วก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีโดยเฉพาะคนที่ป่วยนะฮะ

ถ้าเป็นไปได้อย่าพยายามออกไปไหน
หรือว่าไปสัมผัสกับใครหรือคนป่วย
ใส่หน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาล้างมือบ่อย

ใครจะเป็นคนเอาภาหะเหล่านี้เนี่ยมาหาเรา นะครับ อืม

โดยเฉพาะคนที่ไปต่างประเทศอยู่ในกลุ่มเสี่ยง

คุณเองต้องกักตัวคุณเองสิบสี่วันแยกเดี่ยวไปเลยนะฮะ
อย่ามาอยู่ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องหรือคนที่สูงอายุ
หรือคนที่มีโรคประจำตัวของคุณนะครับ
ไม่งั้นเนี่ยคนในครอบครัวจะเดือดร้อน ถูกต้อง
ตัวคุณเองต้องช่วยเหลือนะฮะ

ไปสัมผัสคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศมา
หรือไปตามอะไรนะทองหลงทองหล่อที่ไปในผงในผับต่างนานา

เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยก็มีประเด็นที่ก็ยัง ต้องกักตัวเอง

กลับมาจากที่ไหนนะบาเรนหรือที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหม
แล้วปรากฏว่าติดเชื้อกลับมา
มีการไปกักตอนแรกเขากักตัวแล้วสิบสี่วัน
ปรากฏพอกักสิบสี่วันเสร็จปุ๊บไม่มีอาการไม่มีอะไรเลย

พอพัทยาเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่บ้านมาเจอแม่อีก

คือน้องเนี่ยไปอยู่ใกล้ชิดกับแม่แล้วแม่ติด

ตอนนี้หมอก็ดูแลกันอย่างเต็มที่
ก็คือนี่แหละฮะก็คือเป็นการที่ไม่ได้มีการกักตัว
แต่เข้าใจแหละว่าบางครั้งเราก็อาจจะขาดความรู้ตรงด้านนี้
แต่อันนี้คือจำเป็นจริงนะฮะหลายคนก็

ก็เนี่ยยังมีผู้ใหญ่ในวงการ
เป็นคนผู้สูงอายุเนี่ยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่แล้ว

คืองานศพของคุณกิรติชนตัว

ฉันก็บอกว่าแล้วแกก็เป็นเบาหวานด้วย

ผมว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไป

จะออกไปสัมผัสไปงานศพไปอะไรอย่างนี้อย่าเลย

ส่งใจไปก็ได้เนอะ อืม เออเออนะ

แผ่ส่วนกุศลไปให้ไงก็ได้
เอาเรื่องอื่นบ้างไหมที่ไม่ใช่โควิด

ใช่เขาเป็นคนสร้างมวลมนุษย์
ขึ้นมาเขาถึงได้เรียกว่าเจ้าโลก

จะไม่เกิดขึ้นมาไง มันก็มีแต่เจ้าโลกอย่างเดียวไม่ได้
ต้องมีที่รองรับเจ้าโลกด้วย
จักรวาล มัน ครอบคลุม

ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็คือเจ้าโลกคือผู้ชาย
ก็คือทำให้มีพี่เกิดขึ้นมานี่นะ

โอบอุ้มโลกเอาไว้

เรื่องแบบนี้นะมันจินตนาการได้ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดเจ้าโลกไม่ทำงานเนี่ย

คืออะไรมัน คืออะไรเจ้า เรื่องของเรื่องนี่กำลังจะเล่าเรื่องนี้ให้
แฟผสมยาปลุกเซ็กใช่ไหม

มันไม่ดีคืออย่าไปซื้อ
นี่ก็ถึงได้บอกว่ากำลังจะเข้าเรื่องในลักษณะแบบนี้

เรื่องของเกี่ยวกับ การติดตามเฝ้าระวังความปลอดภัย
ทางด้านผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย
เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ยจากเว็บไซต์อัน
เว็บไซต์หนึ่งเนี่ยนะคะกำกับดูแลผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างเนี่ยนะ
หลังจากที่สาธารณรัฐสิงคโปร์เนี่ยเขาได้แจ้งเตือนนะครับ
พบซิเดอร์นาฟินกับทาดาลาฟิน
ซึ่งก็เป็นยาอันตรายในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในกาแฟนี่แหละ

จากการสืบค้นเนี่ยพบว่าในระบบฐานข้อมูลของอย.เนี่ย
พบว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพวกนี้
มันไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนกับอย. แต่ว่าพบว่ามันมีขายผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่านะ
อ่านอ่านคิดว่าอ่านถูกนะ
โกปีพังกง เอาอัมเบียง

ซึ่งทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยซึ่งซีเดอลาฟินเนี่ยมันเป็นยากลุ่มที่ใช้รักษาอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
จัดเป็นยาควบคุมพิเศษที่มีผลข้างเคียงทำให้เกิดความผิดปกติของระบบประสาทตา
ถึงขนาดตาบอดได้นะระวังนะหนุ่ม

คือพี่พูดเหมือนกับผมไปซื้อมากิน

นี่แหละเนี่ยโกปีพังกองอะไรเนี่ย

ไม่แตกสลายไป มันไปดันเพื่อที่จะให้เกิดแบบว่าความดึงดังขึ้นมาไง

โอเคโอเคโอเค มันจะเป็นภัยอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ
นั้นในแพทย์ภูลาภเนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้ส่วนทาดาลาฟินเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เรียกที่เกี่ยวกับซิลเดนาฟินเนี่ยอะไม่ต้องไปฟังอย่างนั้นนะนะเอาแบบนี้ดีกว่ามันออกฤทธิ์เนี่ย
ในการขยายหลอดเลือดนะมีข้อควรระวังในการที่จะใช้กับผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของตับแล้วก็ไต
ผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตต่ำ
โรคหัวใจล้มเหลวโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
แล้วก็ป่วยที่มีภาวะเจ็บหน้าอกแบบไม่คงที่
ผลิตภัณฑ์อาหารดังกล่าวมันจัดเป็นอาหารที่ไม่ค่อยปลอดภัย
แก่การบริโภคจึงมาเตือนนะกับผู้บริโภคนะ
อย่าได้ไปหลงเชื่อในผลิตภัณฑ์แบบนี้
กาแฟผงสำเร็จรูปเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เป็นการอวดอ้าง
สรรพคุณเสริมสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
โดยเฉพาะทางสื่อออนไลน์เนี่ย
เพราะว่ามันอาจจะปลอมปนยาแล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพ

ทั้งนี้นะถ้าใครนะถ้าใครได้เห็นนะฮะ
ช่วยบอกด้วยนะโทรมาได้เลยนะออยโดยตรงนะฮะ

นะบอกว่ามีนะค้าขายกันอยู่นะตอนนี้เนี่ยนะ
เขาจะจับได้ทันทีเลยเพราะมันอันตรายมากเลย
จริงนะไอ้พวกที่เป็นแบบว่า มันไม่ไหวมันมันต้องใช้ยาช่วยเหรอ
ฉันว่ามันเครียดมากไหม มันอาจจะมีสิทธิ์เครียดไหม
คือคนที่เขามีปัญหาทางนี้
ผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเครียดหมด
มันเป็นสิ่งที่มันผู้ชายไม่อยากให้เกิดขึ้น
ฉันว่าตอนนี้ยิ่งนะอาจจะเยอะก็ได้นะ

มันเป็นด้วยเรื่องของอายุหนึ่งเรื่องของโรคประจำตัวนะฮะ
เรื่องของเขาเรียกอะไรอะ

มันอาจจะทำให้นกเขาไม่ขันได้ เออ
คนก็เลยมาพึ่งยาหรืออะไรแบบนี้
ถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าเหตุมันเป็นอย่างนั้น
เราก็จะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุว่าอย่าไปทำให้มันเกิดความเครียด

คือบางคนก็ไม่ได้เกิดจากการที่เครียดนะครับ
บางคนแบบอาจจะเป็นเบาหวานมันก็จะมีผลเหมือนกัน

โอ้โหมันแก้ไม่ได้มันเป็นกรรมพันธุ์ มันไม่ได้ บางทีบางคนเขาเป็นแล้ว

บางครั้งเนี่ยด้วยการที่เอ่อผลผลที่ตามมา อืม

หรือช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้โดยการดูคลิปวิดีโอแม่มาได้ไหมคะ อะไรนะคลิปวิดีโอแม่มาช่วยได้ไหมคะ ไม่อีบ้า

นั้น อันนั้นเนี่ย เธอนี่เธอจะพูดให้มันด่า
จากการที่ขันอยู่เนี่ยจะเลิกขันทันที
ฉันน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ เอาอีกแล้ว ฉันน่า
เกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมช่วยกันนับ

มันเงียบหายไปนานหลายอาทิตย์อยู่นะคะ

ไอ้นี่บ้าบ้าบอ ไอ้บ้า ไม่เอาเงียบเงียบเงียบไม่เอา อย่าร้องนะอย่า
องนะ หนูกับแม่มดไม่พูดกันมาหลายอาทิตย์แล้ว เรื่องเนี้ยไหนบอก หมอสิไหนบอกหมอสิอาการมันเป็นยัง
อ่านข่าวต่อเลยเรื่องอะไรวะอะไรวะ ตามล่า
ไม่มีไม่ได้มีอะไรเลยอย่าไปอีพวกนี้นะ
ล่อซื้อฉันจนงงไปหมดแล้วอีนี่ก็โยนเข้ามาให้อีนี่กัดอีนี่ก็กัด
ไม่ปล่อยนรก อยู่กับ

ไปดูกรณีของคนร้ายนะฮะ
เข้าไปชิงเงินที่ธนาคารทกศ.
ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับคือวันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว

กางเกงยีนเนี่ยนะครับไปบอกว่า

นี่นะฮะแล้วก็เข้าไปแบบนี้
มันบอกว่าไงรู้ไหม อ๋อ มาปล้น มันพูดเลยมันบอกมาจี้มันบอกงี้เลยมา จี้รปภถามบอกอย่ามาพูดเล่นนะบอกเปล่า แล้วอืมเออ แน่นอน เออ พูดเลย โอ้

เอาเงินไปได้หนึ่งแสนกับหกพันบาทนะครับคุณผู้ชมครับ
ในวันนี้เนี่ยผ่านไปสี่วันแล้วตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่นะฮะ
ทางด้านพลตรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์นะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยติดตามดูนะครับ
แล้วก็ไล่กล้องวงจรปิดไปแล้วประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยท่านเชื่อนะครับว่าคนร้ายเนี่ย
ยังคงฝังตัวอยู่ในกรุงเทพยังคงไม่ออกไปไหนแน่นอน
ส่วนผลของการตรวจลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายในที่เกิดเหตุนะครับ
กำลังตรวจอยู่ตอนนี้ผลยังไม่ออก
แต่จะมีการเอาผลลายนิ้วมือนั้นไปไปเปรียบเทียบนะฮะ
กับพวกประวัติอาชญากรทั้งหลาย
ถ้าเกิดว่าเจอปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวล็อกเป้าแล้วจะออกหมายจับทันที
เนี่ยนะฮะส่วนปืนกำลังพิสูจน์อยู่ว่า
ที่เห็นในภาพนั้นเป็นปืนจริงหรือปืนปลอม

ถือเข้ามา เหมือนกับขู่ไว้ไงนะ
เนี่ยนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ

ตำรวจไทยนี่เก่งนะจริงคือ
ถ้าถ้าจะจับเนี่ยจับได้
ต้องต้องบอกคำนี้คือคือที่ผ่านมาผมสังเกตดิว่า
หูขนาดเอ่อจำได้ไหม
ผอจริงที่เขาไปป้นทองอะ

ดูจากลักษณะพฤติการต่างเนอะ
แค่ขาขาเป๋นิดนึง
อะไรนะฮะ แต่ว่าคนนี้เห็นชัดกว่า
เพราะเขาเดินวนอยู่ในธนาคารเยอะด้วย

โรงรับจำนำช่วงนี้คลึกคลื้นมากทีเดียว
หลายต่อหลายคนบางทีวันนี้เอาครกเอาสากไปจำนำกันแล้วนะคะ

เออเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
คุณผู้ชมค่ะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็ส่งผลกระทบให้กับประชาชนหลายต่อหลายคนทีเดียว

ทำให้ประชาชนนะคะจำนวนหนึ่ง

ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างเนี่ยนะคะ

แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน

ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลป่าแดด

จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ทำให้สถานประกอบการหลายต่อหลายที่นั้นปิดลงชั่วคราว
และคนหยุดงานส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากทีเดียว
ที่แบบว่าเรื่องของรายได้เนี่ยลดน้อยลงไปหรือไม่มีไปเลย
ทำนั้นเนี่ยจึงมีผู้เข้ามาใช้บริการโรงรับจำนำเพิ่มมากขึ้นจากช่วงปกติเยอะเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นประชาชนในตำบลป่าแดด
อันนี้คือของจังหวัดเชียงใหม่นะแล้วก็ตะบนใกล้เคียงด้วย
ส่วนสิ่งของที่มีค่าที่นำมาจำนำส่วนใหญ่พบว่าจำนวนมาก
เป็นทองรูปภัณฑ์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านค่ะ
ไม่เว้นแม้กระทั่งครกหินพร้อมกับสากที่เป็นเครื่องมือทำมาหากิน
เอามาจำนำด้วยในราคาสองร้อยบาทพี่

ขณะที่ราคาซื้อขายในตลาดอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
ทั้งนี้ในส่วนของสถานธนานุบาลเทศบาลตะมนต์ป่าแดด
ก็มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนด้วยการผ่อนผัน
แล้วก็ยืดระยะเวลาจำนำชำระหนี้
แก่ผู้จำนำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายนเลยนะคะ
อันนี้ขยายเวลาถ่ายถอนออกไปอีกหนึ่งเดือน
นับจากครบกำหนดก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
ให้กับผู้ที่มาใช้บริการในระหว่างวันที่หนึ่งเมษายน
นถึงสามสิบเมษายน ยัง ใช่ใช่ไหม ไม่เคยกลัวหรอก ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ผมไออยู่เนี่ย ใช่พี่ไอ อันนี้ไอใช่ ผมไม่ได้ติดอะไรมาใช่ไหม
พี่มีไข้ไหม พี่ยังรับรู้รสอยู่ใช่ไหม ไม่มี
แกเข้ามาในนี้ไม่ได้แต่แกมีไข้ เออใช่เพราะที่นี่เขามีการตรวจ
เดี๋ยวผมกินแมนซัมก่อน เออกินกินกิน
นี่แมนซัมแล้วแบบว่า

เกิลก็ได้ด้วยเกิลก็กินได้เหมือนกันนะคะ

เครื่องดื่ม จบยังพี่ เออมันไอไงเมื่อกี้ กินแล้วสดชื่น ยัง ยังสิก็แกสิ

เขาบอกว่าอย่างนี้เขามีการลดอัตราดอกเบี้ยให้กับผู้ที่มาใช้บริการ
ระหว่างวันที่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบเมษายนนะคะ

คิดดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ต่อเดือน
อย่างไรก็ตามค่ะทางเทศบาลตำบลป่าแดดก็กำลังเตรียมเพิ่ม
เงินทุนหมุนเวียนเข้าไปอีกนะคะยี่สิบห้าล้านบาท
รวมของเดิมเป็นห้าสิบล้านแล้ว
เพื่อที่จะเป็นเงินหมุนเวียนเพื่อจะช่วยเหลือประชาชนตอนนี้

ก็มีเพื่อน สองร้อยนะ นี่ก็ได้ทั้งสองร้อยนะแม่
นี่วันนั้นมีคนส่งมาบอกว่าหนูขายตู้เย็นหนูขายเครื่องอะไรไปหมดแล้ว
เขียนว่าอะไรคะ เขาชื่อว่าน้องอะไรวะเนี่ย
ไม้ยมกต้องวักหน้าวักหลัง

แล้วน้องก็บอกว่าตกใจมากกินข้าวกับพ่อแม่อยู่

ข่าวใส่ไข่พูดถึงเจ้าโลกกับเจ้าจักรวาล

แหมน้องดูสิ
แหมคุณน้องคะเรื่องโควิดมันก็เครียดอยู่แล้วนะ

ไม่ใช่น้องน้องเขาคงแบบอยู่กับพ่อแม่
นำหน้าไม่ถูกเราพูดถึงเรื่องนี้อะไรอย่างนี้

ใช่มายมกหน้ามายมกหน้าวักหลัง

เมื่อก่อนตอนเด็กก็ไม่รู้อีโน่อีเหน่ก็ตกใจไปหมด

ไม่รู้อีโหน่ยเหน่เหรอต้องห้าหกขวบ

โห
ขาวไม่เคยผ่านมือชายใด

มือไม่เคยผ่านผ่านอย่างอื่นล้วนๆ อุ้ย แหม สักที
แม่ผ้าขาวอุ้ย

เพราะว่าจับได้แล้วว่าใครเป็นคนเผา

จากกรณีที่นาย เหล่าวู แซ่ซือ

ที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ได้จุดไฟเผาป่า
จากการตรวจสอบพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้
แล้วก็ลุกลามเข้าป่าไปเป็นป่าเบนจพันธุ์เนี่ย
ป่าไผ่แล้วก็ป่าย่าเสียหายไปสิบไร่
แล้วก็อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ

แล้วก็เขตอุทยานแห่งชาติผาแดง
ล่าสุดเนี่ยนะเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ศาลจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็พิพากษาลงโทษจำคุกในเหล่าวูแซ่ซือ นะฮะซึ่งก็ ผู้ต้องหาคดีเผาป่าที่เชียงดาวเนี่ยสี่ปีเลย นะคะ อืม
ความผิดฐานเผาป่าตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติก็มีระวางโทษจำคุกนะคะตั้งแต่สี่ปีจนถึงยี่สิบปี
หรือปรับนะฮะตั้งแต่สี่แสนจนถึงสองล้าน หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะแต่ว่าจำเลยรับสารภาพ อืม
ก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกแค่สองปีแล้วก็ปรับพันหนึ่งเออดีเนาะนิดเดียว
โดยไม่รอลงอาญาแล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกทำลายสูญเสียเสียหายเงินไป สี่แสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบแปด บาท
แก่กรมป่าไม้แล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์พืช เนื่องจากเหตุว่าการกระทำของจำเลยเนี่ย
เป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติจนส่งผลเสียหายอย่างร้ายแรงนะต่อบริเวณนิเวศสิ่งแวดล้อมนับเป็นเรื่องร้าย
จึงไม่มีเหตุรอการลงอาลงโทษให้กับจำเลยเลยนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมนายเรวัตสิงห์คำอายุ สี่สิบสอง ปี
ผู้ต้องหาลักลอบเผาป่าในให้ไปดำเนินคดี โดยจับกลุ่มได้บริเวณบ้านลีซู
ลีซูใหม่สัมพันธ์นะตรงตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาว
พร้อมของกลางเนี่ยมีเป้หนึ่งใบแล้วก็มีน้ำผึ้งป่าหกขวดแล้วก็ไฟแช็คหนึ่งอัน
โดยแจ้งข้อหาว่าเข้าไปในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าโดยผิดกฎหมาย
ซึ่งสภ.เชียงดาวเนี่ยนะฮะก็กำลังเร่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ก็เผาถางถาง เข้าใจ
แต่บางทีมันแบบมันกว้างขนาดนั้นคุณจะไปทำอะไรกันมากมาย
ก็หนักด้วยอากาศอะไรมันหมดกันหมดเลย

มีน้องคนหนึ่งเขาพิมพ์เข้ามา ว่า
เขาบอกว่าในรายการข่าวใส่ไข่คุณหนุ่มชมตำรวจเก่งถูกเลยครับ
แต่มีเหตุการณ์ที่ผมมองว่าตำรวจยังไม่เก่งคือจับกลุ่ม

คุณตำรวจอันนี้ก็มีประชาชนเขาบอกมานะครับ

เอ้าโอเคไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
กรณีของคนคนหนึ่งเขางง
รถเนี่ยจอดอยู่เฉยนะฮะไหลไปชนต้นไม้ไฟไหม้
เขาสงสัยว่าจะเป็นอาถรรพ์ไปจอดบังสารพระภูมิ อืม

ซื่อตรงนะฮะ ท่านเป็นรองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกัน
วรจักรการช่างที่อำเภอเมืองอุดรธานี

หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุดรธานี
ขอรถดับเพลิงเนี่ยรีบไปในที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุนะครับอยู่บริเวณหลังร้านครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำโครงเหล็กเต็นต์ผ้าใบ
ไปพบรถบรรทุกหกล้อยี่ห้ออีซูซูสีขาว
ทะเบียนบบหนึ่งเก้าห้าหนึ่งปราจีนบุรี
แหมถ้าเกิดว่ามีหวยออกอันนี้ก็ได้เฮนะ
จอดอยู่หน้าสารพระภูมินะครับไปชนกับต้นไม้ต้นหนึ่ง

เจ้าหน้าที่นะครับระดมฉีดที่บริเวณหน้ารถ
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีถึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
พบว่าภายในรถนะฮะมีไฟนั้นไหม้เสียหายหมดเลย

นายพงเทพแพ้สูงเนินนะครับอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านเขาเปิดเผยนะครับว่า
ขณะเกิดเหตุนั้นตนเองไม่ได้อยู่ที่ร้าน
แต่มีเพื่อนโทรไปบอกนะฮะจึงรีบเดินทางมาดู
งงนะครับว่าเอ๊ะรถเนี่ยมันไหลไปชนกับต้นไม้
แล้วเกิดไฟไหม้รถขึ้นมาได้ยังไง
เพราะจอดรถห่างจากต้นไม้ประมาณ สองสาม เมตร
อุปกรณ์ที่จะเป็นฉนวนให้ติดไฟได้เลย
รวมถึงท้ายกระบะได้มาทุกโครงเหล็กเอาไว้ด้วย
ซึ่งน้ำหนักเนี่ยมันมากเหลือเกิน
ทางนี้นะครับเขาเชื่อเหลือเกินว่ามันเกี่ยวกับอาถรรพ์
ที่ตนเองเนี่ยนำรถมาจอดปิดบังหน้าสารพระภูมิหรือเปล่า
เขาบอกเขาไม่แน่ใจแต่เขาก็ไม่อยากจะรบหลู่

แล้วพอจอดบังหน้าสารภูมิ
แล้วรถมันไหลไปแล้วก็ไป ไปชน ชนนะ
ไปชนต้นไม้แล้วไฟก็ลุกขึ้นมา
เขาก็เลยบอกเอ๊ะเขาเอารถคันนี้ไปจอดขวางสารพระภูมิหรือเปล่า

ผมว่าเจ้าที่เจ้าทางสารภูมิท่านอาจจะไม่ลงมาเข็นรถขนาดนั้นหรอก

แล้วคุณกำลังจะบอกว่าสารภูมิเรามาเข็นรถให้รถไหลไปเหรอ
หรือว่าสารพระภูมิขึ้นมาขับรถคันนี้ถอยหลังเหรอ

แต่แต่เขาก็บอกเขาไม่ได้ลบหลู่นะ
เขาไม่ได้ลบหลู่หรือจะเป็นไปได้หรือเปล่า

แต่ผมจะบอกให้นะรถที่จอดเอาไว้บางทีเนี่ย

ระบบของสายไฟว่าโดนหนูเนี่ยมันไปแทะหรือเปล่า

เป็นไปได้เนอะพอมันไปมีการกระแทกอะไร
มันก็เป็นประกายไหม้ขึ้นมา หน้ามัน

นี่พูดทางวิทยาศาสตร์นี้น่าจะน่าเชื่อ

ท่านไม่พอใจท่านเลยลงมาเข็นเพราะไปบังหน้าศาลท่าน
ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าเชื่อถือ

สารพระภูมิ อย่าไปยุ่งอะไรกับท่านเลย
ขอให้ท่านนั่งอยู่ในศาลอย่างนั้นสบายใจดีกว่า

แกเคยทำไหม ฉันอยากทำมากเลยนะ
ไอ้พวกที่มาถึงแล้วแบบฮืออย่างเงี้ยอยากจะไปจิบอย่างเงี้ย อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นผมผมผมผมเคย

ชั่วโมงพิษวงศ์ทำกับเนี่ยป๋องกระพลเนี่ยแหละ เออ
ก็เคย ร้องสิ กระเด้งเลย ร้อง
เลยออกเลย เคยผมเคย เออ

เดี๋ยวลองดูช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
เอาละค่ะก็จะมีการบริจาคสู่โควิดนะคะ
คว้าสิทธิ์ลุ้นร่วมแสดงหนังกับลีโอนาโด ดิคาปริโอ
จะบริจาคสักเท่าไหร่ดี ตาย จะไปเล่นด้วยเลย นั่นน่ะสิถึงจะได้ คุณแม่ ยังไงพี่ เอาเนื้อสักที
ตั้งแต่เริ่มมาก็น้ำทั้งนั้นนะมึง
โอกาสดีนะคะที่จะได้ร่วมงานกับสองนักแสดงดัง
สองคนเลยนะก็คือเรียวนาโดดิคาปิโอแล้วก็อีกคนคือโรเบิร์ตเดอนิโร
โอ้โห สุด คุณพระคุณเจ้าแก่มากนะ เออแล้วก็คนกลางเนี่ยนะก็คือมาตินสกอตเซซี
มาตินสกอร์เซซี่ ใช่ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่นะฮะ
ซึ่งเป็นเงินที่ได้ที่เอาไปเอาได้ไปเนี่ยนะคะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนี่ยแหละเป็นกองทุนที่หนุ่มดีคาปิโอเนี่ย
เพื่อที่จะแบบว่าช่วยเหลือด้านอาหาร
ให้กับคนที่กำลังเผชิญวิกฤตโควิดสิบเก้าอยู่เนี่ย
จากจะได้แสดงหนังภาพยนตร์แล้วนะคะ
ผู้ชนะนี่ก็ยังจะมีโอกาสเข้าร่วมรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์อีกด้วย ยังไงอะทำยังไงอะ คุณแม่

ยังสิเขายังไม่ชนะไงต้องให้ชนะก่อนนะถึงได้เล่นไง

ไม่ใช่เดินผ่านจอยเฉยหรือเปล่า เฮ้ย
แหมก็คงเล่นแบบว่า
ต้องมีบทพูด เออเออ อยากรู้ ฟังเสียงเขาดีกว่า ฟังเสียงเขาพูดสิ เปิดเสียงเข้ามาหน่อยครับน้ำครับ คุณน้ำครับ Hi, this is Bob. And we're accepting the all.

ฟังเสียงเขาพูดสิ

เพื่อทำงานกับ
Your chance. We want to offer you a walk-on role. อะคุณรถเมย์ เขายังไม่ได้บอกเมื่อกี้เขาก็แปลตามที่พี่ม้าพูดเลย ทีเนี้ย คือใช่ คือเขาก็พูดถึงว่าองค์กรเขาจะไปช่วยเรื่องอะไรยังไงบ้าง แต่ทีนี้ไปดูเอาว่าเขาจะให้ใช่ แต่ว่า ต้องบริจาค เขาก็บอกอย่างนี้เลย ก็คือ
ฮังกรี่อะก็คือไม่ให้เด็กหิวอะเออแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะยังไงอะ
เข้าไปดู เข้าไปดู ข้อมูลได้ค่ะ

แล้วคุณก็ไปบริจาคกันนะ

ใช่แต่จะได้ไปเล่นยังไงก็ดู
รอบประทัดก็ได้ไปเดินพรมแดงด้วย

เขาอาจจะมีวิธีการก็ได้นะคุณแม่ว่า

เออแล้วได้เล่นกับนี่ด้วยเนาะ

จริงคนนี้เรียกว่าแบบว่า
สาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่เรียกว่าโด่งดังไปทั่วโลกทีเดียวนะคุณผู้ชม
งานนี้มีคนสงสัยมากทีเดียวว่าลิซ่าไปถ่ายรายการได้ค่าตัวเท่าไหร่

สำหรับค่าตัวก็จะได้รับในครั้งนี้เนี่ย

เฉลี่ยแล้วได้ประมาณสิบล้านบาท
แบ่งกับค่ายคุณลิซ่าก็จะได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านบาท
เราเคยดูนะเก่งอะ
เต้นเก่งแล้วก็บอกว่าพูดภาษาอังกฤษเก่งอะไรอย่างนี้

ก็เปิดเข้าไปแล้วก็จะมีแบบเพลงเต้นอะไรเห็นเขาเต้น
ก็ยังบวกอยู่นะ เดี๋ยวกลับมาครับ ไม่นานจัง
คุณแมททิวกับริเดียนะครับตอนนี้ผลเลือดก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ
ก็คาดว่าน่าจะมีซากเชื้อที่ตายนั้นปนอยู่ในเหมือนกับในเลือดในร่างกายนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนครับว่าสองตัวก็ยังจำเป็นที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ
โดยการนำสารคัดหลังหลังโพรงจมูกนั้นไปตรวจหาเชื้อแล้วหกครั้งนะฮะ
แต่ผลทั้งหมดเป็นบวกหมดเลยเพราะฉะนั้นยังไม่สามารถที่บอกได้นะครับว่าเชื้อตัวนี้มันเป็นเชื้อเป็นหรือเชื้อตาย
เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยมีความจำเป็นอาจจะต้องเอาตัวไว้ก่อนเพราะเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าถ้าเกิดว่ากลับไปที่บ้านแล้วแล้วเชื้อมัน
ไอ้ที่ว่าเจอบวกเนี่ยแล้วไปบอกว่าเป็นตายเนี่ยนะฮะอยู่ตีแบบกลับไปแล้วมันเป็นเชื้อเป็นแล้วไปติดลูกหรือไปติดใครเนี่ยเดี๋ยวจะ ลำบาก ลูกอีกไปติด ญาติพี่ น้องอีก
ก็มีความจำเป็นต้องอยู่ในโรงพยาบาล ดีกว่า ค่ะก็เป็นกำลังใจให้คุณลิเดียคุณแมทธิวด้วยนะคะ
เอาล่ะพรุ่งนี้เจอกันหกโมงเย็นนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ